พาคุณผู้ชมไปดูการทำพิธีไหว้สารปู่ตาที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ปกติแล้วเวลาเราเห็นร่างทรงก็จะมีลักษณะอาการสั่น
แล้วก็พูดเป็นเสียงคนแก่บ้าง
แต่ว่ารายนี้สั่นนะสั่นในน้ำและพ่นน้ำได้ด้วยค่ะ

ลักษณะก้มอยู่ในกระด้งแล้วก็มีคนเติมน้ำ
หลังจากนั้นก็อมน้ำแล้วก็พ่นออกไป

นี่คือพิธีกรรมที่ผู้ชายคนนี้จะต้องนั่งอยู่บนกระด้ง
ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเป็นร่างทรงนะคะ
จากพิธีกรรมที่จะเป็นพิธีไหว้สารปู่ตาแล้ว
เขาบอกว่ามีการทำนายดวงชะตาของหมู่บ้านด้วย
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเก่าแก่มีตำนาน
และมีต้นมะขามยักษ์อายุสามร้อยปี
จุดนี้คือตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ร่างทรงหลังจากที่ทำพิธีเขาทำนายว่า
ผีปู่ผีย่าผีตาผียายเนี่ยจะมาเอาชีวิตคนแก่ในหมู่บ้านห้าคน

ชาวบ้านก็เลยตกใจกลัวสิคะทีนี้
เอาเครื่องเส้นไหว้มาไหว้ผีปู่ผีตา
ให้ร่างทรงน่ะกินไปกินเครื่องเส้นไหว้ไป
จะได้ไม่เอามาเอาชีวิตคนแก่ในหมู่บ้านไป
ซึ่งทั้งหมดนี้ย้ำนะคะว่าเป็นคติความเชื่อของชาวอีสาน
ในชุมชนนี้ในการดำเนินชีวิตของชุมชนค่ะ
หมู่บ้านแห่งนี้เขาก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เคยเป็นข่าวมาก่อนนะคะ
เพราะว่าทางสำนักงานโบราณคดีสำนักศิลปากรที่สิบ
ได้ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณจำนวนมากอายุเป็นพันปีเลย
แล้วได้เปิดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางโบราณคดี
ในหมู่บ้านมีต้นมะขามยักษ์เมื่อสักครู่นี้เป็นจุดที่ทำพิธีนะคะ

ชาวบ้านก็เลยสร้างสารปู่ตาเอาไว้ที่ตรงนี้ไว้ใต้ต้นมะขามเลย
แล้วก็มีการประกอบพิธีไหว้สารปู่ตาเป็นประจำทุกปี
ปีนี้เชิญร่างทรงมาทำพิธีด้วย
โดยเชื่อว่าจะทำให้หมู่บ้านสงบสุข
ชาวบ้านจะรักกันสมัครสมานสามัคคีกันค่ะ

แล้วก็เป็นความเชื่อของคนในแต่ละพื้นที่

ยังคงระบาดแล้วก็น่าเป็นห่วงอยู่นะคะ